ใช่ค่ะก็มีเหตุที่ไม่อยากจะให้เกิดขึ้น
ก็คือมีผู้ชายคนนึงเขาเสพยาบ้า
แล้วก็คาดว่าน่าจะเมาน่าจะประสาทร้อนคุ้มคลั่ง
ก็เลยขังตัวเองเอาไว้ในบ้านค่ะคุณผู้ชม
พอตำรวจพอเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาบุกไปถึงที่บ้าน
เขาไม่ได้ยอมให้จับหรือว่าต่อสู้อะไรนะ

หลบเลยขังตัวเองอยู่ในบ้านนะคะคุณผู้ชม
แล้วใช้วิธีการเนี่ยจุดไฟนะคะเพื่อที่จะรมควันตัวเอง
จุดแก๊สเนี่ยนะเปิดแก๊สรมควันตัวเอง

คือกะว่าจะตายไปเลยอะนะคะแต่ว่าท้ายที่สุด
เจ้าหน้าที่ก็พังประตูเข้าไปช่วยเหลือ

เนี่ยคุณผู้ชมดูเหตุการณ์นะสถานการณ์ตอนนั้นมันโอ้โห
เจ้าหน้าที่ก็พยายามเต็มที่ที่จะเข้าไปช่วย

แก๊สเนี่ยมันคลุ้งอยู่ในบ้านเต็มไปหมดเลยอะ

ว่ามีเหตุเพลิงมงเพลิงไหม้

เขาก็ต้องเตรียมพร้อมทุกอย่างทุกฝ่าย

เพราะว่าคนร้ายเนี่ยเขาก็มีวิธีการป้องกันตัวเองเยอะมาก
เจ้าหน้าที่ที่ไปเนี่ยก็มีทั้งเจ้าหน้าที่
ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบรามยาเสพติดจังหวัดศรีสะเกดนะคะ
รวมถึงตำรวจสพเมืองปางกรูมาช่วยเหลือ
แล้วก็เกลี้ยกล่อมนายอัศดาวุฒิประมวลอายุยี่สิบสองปี

เขาเนี่ยคุ้มคลั่งจากการเสพยาบ้า
พอเสพยาบ้าปุ๊บร้อนนะคะ

บ้านเลขที่สามสิบเจ็ดหมู่เก้าตำบลโภษีสุวรรณ
อำเภอปางกรูจังหวัดศรีสะเกดนะคะ

เคยเข้าสู่ขบวนการบำบัดฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดมาแล้ว

ปีที่แล้วนายอัศดาวุฒิไปเป็นทหารเกณฑ์ค่ะ

ล่าสุดกลางดึกวันที่สิบห้ามกราคมที่ผ่านมา
นายอัศดาวุฒิมีอาการหลอน
ก่อนเกิดเหตุเขาก็ถือมีดไล่ฟันตายาย
จนตายายต้องหนีออกจากบ้านไปอยู่บ้านญาติ
โอ้อยู่ไม่ได้แล้วแบบนี้นะคะ
ท้ายที่สุดนี่แหละค่ะเขาก็ขังตัวเองอยู่ในบ้าน
เปิดแก๊สหุงต้มรมควันตัวเอง
จนกลิ่นแก๊สเนี่ยนะฟุ้งไปทั่วบ้าน

เจ้าที่ก็ต้องรอให้แก๊สเนี่ยเบาบางลงก่อน

ปรากฏว่าไปเจอสภาพของเขานะ
เมาแก๊สแล้วก็อาเจียน

ไปขึ้นรถไปโรงพยาบาลก่อนแล้วกัน

แล้วเหลือเรื่องของคดีก็ว่ากันตามขั้นตอนนะคะ